สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับสัปดาห์นี้คงต้องเตรียมตัวรับมือกับอากาศหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะได้เจอกับอากาศเย็นคงต้องเตรียมตัวรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ
วันนี้หลายพื้นที่อากาศเริ่มมีลักษณะอึมครึมอึมครึมบางจุดมีลักษณะของหมอกที่เกาะตัวขึ้นมา
รวมไปถึงหมอกที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับค่ามลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยนะครับ
มีปริมาณลดลงกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งจากการ คำนวณเนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็คาดการณ์ว่ามลพิษที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครจะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยสำคัญที่จะมาช่วยทำให้มลพิษเหล่านี้หายไปก็คือเรื่องของกระแสลมรวมไปถึงเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ที่จะมีการตกกระจายตัวมากยิ่งขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะค่ำคืนนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้คงจะต้องเตรียมตัวหน่อย
ใครที่จะทำงานตอนเช้าออกเดินทางออกจากบ้านอาจจะต้องตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝน
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมถนนเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าในค่ำคืนนี้บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นอีกหนึ่งระลอกนะครับ
แผ่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
ในขณะที่ก่อนหน้านี้สิ่งที่เข้ามายึดครองพื้นที่แต่เดิมก็คืออากาศร้อนชื้นนะครับ
ทำให้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
แน่นอนครับความชื้นเหล่านี้ก็จะเข้ามาไล่ขออภัยนะครับ
อากาศเย็นเหล่านี้ก็จะเข้ามาไล่ความชื้นออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
ช่วงแรกเกิดการประทะกันทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับเมื่อบริเวณทางตอนบนมีอากาศเย็นตอนล่างฝนก็จะมีเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับในช่วงวันที่สิบสาม
พื้นที่สีฟ้าเข้มคือบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
ลดลง สี่ องศาเซลเซียตจะสังเกตว่ากินพื้นที่นะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมมาถึงปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือตอนบน
มีการเปลี่ยนแปลงลดลงจากเดิมประมาณสององศาเซลเซียตนะครับ
ไปอีกวันหนึ่งก็จะเริ่มมีลักษณะอุ่นขึ้นนะครับ
บริเวณทางตอนบนก็จะเริ่มอุ่นขึ้นประมาณหนึ่งสององศาเซลเซียตนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นในช่วงวันนี้ก่อนนะครับ
พบว่าในวันนี้เนี่ยนะครับจากการเปลี่ยนแปลงก็มีลักษณะของกลุ่มฝนครับ

ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศพรุ่งนี้ครับ
จะพบว่ามีลักษณะสีฟ้าเนี่ยนะครับ
แผลลงมาปกคลุมพื้นที่กินพื้นที่นะครับ
จนถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนเลยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นฝน
ก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แล้วก็ลงสู่บริเวณพื้นที่มาเลเซียอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับ

แต่ว่าน่าจับตาครับหลังวาเลนไทยเนี่ยนะครับ

บริเวณทะเลจีนใต้ระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส
จะมีกลุ่มฝนอยู่กลุ่มหนึ่งก่อตัวขึ้นนะครับ

จากพายุหนึ่งลูกซึ่งถ้าหาก
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เป็นพายุได้จริง
ก็ถือว่าเป็นพายุลูกแรกของปีนี้นะครับ

ไปยังบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ

ซึ่งก็จะทำให้ในประเทศไทยของเรา
มีโอกาสเจอฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วก็ช่วงที่ยี่สิบเอ็ดจะมีการกระจายตัว
ค่อนข้างกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ

ใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
คงจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ของ
การเปลี่ยนแปลงของพายุลูกนี้กันหน่อยนะครับ

เปลี่ยนแปลงฤดูด้วยนะครับสภาพอากาศค่อนข้างที่จะ

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวทั้งทาง
บกทางเรือทางอากาศก็เฝ้าติดตาม
แล้วก็ประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ